โอ้โหคุณผู้ชมยังคงเป็นข่าวลือสนั่นวงการที่หลายคนให้ความสนใจมาก
สำหรับกรณีขาเตียงสั่นคลอนของนักร้องซุปเปอร์สตาร์สาวอมิตาทาทายังคนนี้นะคะ
หลังจากที่เธอเนี่ยออกมาโพสต์ขอบคุณทุกกำลังใจตอบ

หลายคนเข้าใจว่าเลิกแล้วเหรอเลยต้องมาขอบคุณนะ
คือยังไงคะก็มีแหล่งข่าวให้ข้อมูลออกมาชี้ชัดนะ

สังเกตได้จากที่เธอเนี่ยโพสต์ภาพน่ารักกับน้องเรลูกชายวัยสี่ขวบ
ซึ่งแน่นอนว่าคุณแม่ทาทาเนี่ยเธอทั้งสวยทั้งเก่งใช่ไหม
แล้วเป็นซุปเปอร์สตาร์ก็แน่นอนว่าจะต้องมีคนมาดามใจเรียบร้อยแล้ว
ก็มีคนจับโยงภาพกับสาวหล่อคนสนิทที่ชื่อเล่นเนี่ยสองพยาง

ชื่อเล่นสองพยางแบบไม่ใหญ่โตมากมายนะคะ
เห็นไปไหนมาไหนด้วยกันก่อนหน้านี้
ยังไงก็ตามมีคนให้ข้อมูลอีกด้วยว่าจริงแล้ว
เอ้าสาวหล่อคนนั้นน่ะก็มีหวานใจอยู่แล้วอีกด้วย
คืออย่างนี้คุณผู้ชมมันมีภาพนะคะที่แชร์จากสำนักข่าวตรงนี้แหละ

คือเป็นภาพที่เขาบอกว่าเป็นแฟนเก่าของสาวหล่อ

คนที่เขาว่าไปคบกับคุณทาทาคนดำอกเนี่ย

แทงซะมิดด้ามเลยอะไรประมาณนี้

คืออันนี้อันนี้เล่าตามที่เขาบอกมานะคะ

รู้ว่าเรื่องนี้คือเรื่องที่เกี่ยวข้องกับคุณทาทาไหมนะ
ทีมข่าวหลายสำนักเนี่ยพยายามสอบถามผ่านผู้จัดการส่วนตัวของพี่หมอสามีคุณทาทาด้วย
ซึ่งก็บอกว่าไม่สามารถตอบคำถามนี้แทนได้
แต่ยังไงก็ตามคุณผู้ชมไม่ว่าทั้งคู่เนี่ยจะยังรักกันดีอยู่
บันเทิงไทยรัฐเราก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับทั้งพี่หมอทั้งพี่ทาทาเลยนะ
เพราะว่าจริงเรื่องของความรักมันก็เป็นเรื่องของคนสองคนเราก็คนนอก
จะเป็นสาวหล่อจะเป็นผู้ชายไง

ถูกต้องอนาคตอาจจะเป็นเพื่อนนะคะมาช่วยคอยดูแลกันก็ได้เนาะ